มันไม่มีเสียงอะไรเลยทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย
มันจะมีน้ำไหมเนี่ย ถ้าเขาจ้างมาเจาะน้ำบาดาลมันจะได้เงินเขาหรือเปล่าเนี่ย
รอช่างแล้วกันคุณผู้ชม สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามา
แล้วค่ะวันนี้เป็นช่างรับเหมาค่ะมาเจาะน้ำบาดานให้พื้นที่ภาคอีสานค่ะ
เพราะว่าเตรียมรับมือบางพื้นที่เนี่ยอาจจะเกิดภัยแล้งได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเตรียมตัวนะคะ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่า มันจะมีน้ำให้ไหมนะคะ
น้ำในดินต้องลุ้นแต่น้ำบนฟ้าวันนี้ไม่ต้องลุ้นค่ะ
หลายพื้นที่เกิดฝนตกและมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นฝนหนักลมแรงลูกเห็บตก
เอ้าพักเรื่องของฝนไว้แป๊บนึงเพราะเดี๋ยวเขามา
และที่ตามมากับฝนคือเรื่องของความร้อนค่ะวันนี้โอ้โหความร้อน
ถ้ายื่นหน้าไปดูเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยอาจจะประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสได้
แต่สิ่งที่ร่างกายของมนุษย์สัมผัสได้มันจะสูงมากไปกว่านั้นนะคะ
หลายคนบอกว่าร้อนมากความร้อนนี่ก็เกิดอันตรายได้นะคะ
โรคฮิสโตรค่ะจิบน้ำบ่อยๆบางทีก็อาบน้ำไปเลยก็ได้นะคะ
เอ้าเรื่องของฝนมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ ลมหนาวจากประเทศจีนเขากลับมา
แต่เป็นลมหนาวที่ไม่ใช่กำลังแรงและไม่ใช่กำลังเบาเขาอยู่ระดับกลางอะค่ะ
พอเข้ามาในประเทศไทยย้อยเข้ามาพื้นที่ภาคอีสาน
มาเจอกับความชื้นโอ้โหเสียดสีกันอย่างรุนแรงค่ะ
เกิดเป็นฝนตกหนักระดับพายุฤดูร้อนและอาจจะเกิดลูกเห็บตกขึ้นมาได้
นี่จะดูเลยนะคะว่าฝนตอนนี้เกิดพื้นที่ไหนย้อยมาที่ภาคอีสาน
ก็ต้องเกิดที่ภาคอีสานแหละค่ะภาคอีสานตอนล่างนะคะ
อุบลราชธานีศรีสะเกดสุรินรวมถึงบุรีรำ
วันนี้มีโอกาสฝนตกได้ณช่วงเวลานี้เพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมออกมาเป็นแบบนั้น
และก็บริเวณภาคอีสานตอนบนด้วยนิดหน่อยนะคะ
ไล่ไปตั้งแต่ขอนแก่นค่ะจนถึงแถวแถวสกลนคร
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงฝนลามเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางค่ะ
รวมถึงภาคกลางตอนบนเหนือตอนล่าง
แล้วหลังจากนั้นนะคะลามลงมาที่ภาคตะวันออก
ย้อยกลับลงมาที่ภาคใต้ค่ะเห็นไหมคะภาคใต้ตอนบนค่ะ
ชุมพร สุราษฎร์ธานี เพชรบุรีโอ้โหประจวบคีรีขันธ์ด้วย
วันนี้ช่วงบ่ายอาจจะมีฝนได้
ส่วนภาคเหนือก็เป็นจุดที่มีฝนได้เช่นเดียวกัน

ภาคใต้วันนี้ฝนเนี่ยตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างไม่แรงเท่าไหร่

อ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ
การเดินเรือก็โอเค